กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับและวินาทีนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่สุดสำหรับครอบครัวของพี่แตนจากจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อที่หวังจะมาพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสนะครับในการรักษาขาของตัวเองเพื่อให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น
มีอีกหลายปากท้องเหลือเกินนะครับที่รอพี่แตนอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น
เรามาเอาใจช่วยนะครับว่าพี่แตนจะผ่านวิกฤตด้วยการตอบคำถามได้ถูกถึงสี่ข้อหรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบคำถามถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

จะกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสสำหรับครอบครัวของเรา

ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญพี่แตนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

พอให้กำเนิดลูกแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีเสาหลักของครอบครัวเนาะจ้ะ
เราก็อยู่ด้วยกันแม่ลูกมาตลอด
แม่อยากบอกกับลูกทุกคนว่า
แม่ดีใจที่ได้มาเป็นแม่ของลูก
และดีใจที่ได้ลูก ลูกทุกคนมาเป็น ลูกของแม่
ถึงจะเป็น ลูกคลอดเองหรือเป็นลูก เลี้ยง

คือเขามาเป็นกำลังใจอีกส่วนหนึ่งให้เราด้วยซ้ำค่ะ
ว่าให้เราต้องมีแรงสู้กับเขาไปนะ
คือคำว่าท้อกับถอยเนี่ย
เราอย่าไปเก็บมาคิดเลยด้วยซ้ำ
ให้เราท่องหนักไว้คือคำว่าสู้
โอเคไหมน้องน้อยโอเคไหม

เขาก็จะไปไหนไปกับพี่อย่างนี้อยู่ตลอดเลยนะครับ

เลือกทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
แตนจะเลือกหนึ่งเรื่อง
ที่อยากจะตอบเป็นข้อแรก

เรื่องที่สี่ ศาสนา

แตนจะเลือกตอบเรื่องไหน

น้องน้อยชอบกินอะไรมากที่สุดเลยครับพี่แตน
ที่ชอบเลยน้องน้อยชอบขนมจีน

แอบกินด้วย
ไหม กี่หัว ฮะ โอ้เยอะค่ะ ก็ครั้งที่ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล
เท่าไหร่นะ แล้วพี่ ครึ่งกิโล

แตนปล่อยเขากินขนาดนี้ แอบบางครั้งมีแอบแม่ทำงานแอบอยู่กับยาย
ไหมแอบแม่กินใช่ไหม โอ้ หอมกันอีกแล้วนะฮะหอมกันอีกแล้ว

มาถึงคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องน้อยหนักกี่กิโลกรัมครับ

ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่สิบเก้ากิโลกรัม
ตัวเลือกที่สอง ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สาม ห้าสิบสามกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สี่ ห้าสิบห้ากิโลกรัม

ก็มั่นใจว่าน้ำหนักลูกเราชั่งอยู่เรื่อยๆ
แต่ก็หวั่นกันว่าช่วงสองสามวันที่กินจุๆนี่จะขึ้นอีกไหม

แตนจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

แตนเลือกตอบตัวเลือกที่สองนะครับคือห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
แต่ผมจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวเรารอเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

แตนต้องทำหน้าที่เป็นผู้ที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แตนเลือกน้องกิ่งก้อยให้ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไป
แล้วพี่แตนจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกิ่งก้อยตอบครับ
เหลือเรื่อง วันเด็ก

แตนเลือกเรื่องวันเด็กให้น้องกิ่งน้องก้อยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปนะครับ
ขอเชิญน้องกิ่งและน้องก้อยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปครับ

แม่เหนื่อยหนูอยากช่วยแม่ค่ะ อยากมีเงินรัก

แม่หนูเลือกเรื่องที่จะให้หนูตอบนั่นก็คือเรื่อง วันเด็กนะครับ
เวลาถึงวันเด็กนะลูกสิ่งที่หนูอยากได้คืออะไร

สวัสดีค่ะ

ชอบกีฬาแข็งแรง ลูกเล่น เลย เล่นเลยนะครับ เสื้อผ้าก็ต้องเป็นกีฬา
ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วย
วันเด็กนะครับตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมทุกปีนะครับ
เพราะฉะนั้นในทุกปีเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ท่านก็จะเป็นคนที่ให้คำขวัญวันเด็กเอาไว้
และปีนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้มอบคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วย
มีการประกาศอย่างเป็นทางการทั่วประเทศทุกสื่อนะครับ
คำถามของเรื่องนี้คือ
ข้อใดคือคำขวัญวันเด็กปี สองพัน

เด็กไทยใส่ใจศึกษา

รู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี

เด็กดี หมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต

ความรู้ คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
น้องกิ่งน้องก้อยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องกิ่งน้องก้อยเลือกตอบ

รู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี
โอ้โหพอเขาตอบเสร็จนะฮะ
หันไปมองทางข้างหลังแม่ลูกก็หอมกันอีกแล้ว
กิ่งน้องก้อยลูกหนูยังไม่หมดหน้าที่
น้องกิ่งน้องก้อยจะต้องเลือกว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต เป็นคนต่อไปครับ

แล้วคำถามเรื่องไหนที่น้องกิ่งน้องก้อย
จะเลือกให้น้องแพนเป็นคนตอบครับ
ก็คือเรื่องเพลงชาติ

และเรื่องบ้าน

น้องกิ่งน้องก้อย

เรื่องบ้านให้น้องแพนขึ้นมาตอบนะครับ
ขอเชิญน้องแพนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปครับ
จริงแล้วน้องแพนก็เกิดที่บ้านหลังนี้เลยป่ะฮะ

เห็นมีแต่สังกษีปิดเอาไว้
แล้วมันคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้ดีเหรอลูกนั่นน่ะ

เวลาเปิดประตูมันก็สาดเข้ามาในบ้านครับ

คือเด็กแกก็ตอบของแกด้วยตามภาษาซื่อของแกนะครับ
ที่พี่เอถามเนี่ยนะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประตูบ้านที่พักอาศัยอยู่ปัจจุบัน มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สองสีเขียว
ตัวเลือกที่สามสีน้ำตาล
ตัวเลือกที่สี่สีเทา
สีน้ำเงิน เขียว น้ำตาลหรือว่าสีเทา
น้องแพนจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องแพร่เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งคือสีน้ำเงินนะครับ

แคนจ๋าลูก ต่อไป หนูต้องทำหน้าที่เลือกแล้วว่า
จะให้คุณยายขึ้นมาตอบคำถามเรื่องไหนครับ
ระหว่าง เพลงชาติ กับเรื่อง ศาสนา
แพนจะเลือกให้คุณยายขึ้นมาตอบเรื่องไหนครับ

สรุปว่าน้องแพนเลือกเรื่องเพลงชาติให้คุณยายขึ้นมา ตอบนะลูก
เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณยายขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยัง

ยายชอบไปโรงเรียนไหม

ค่ะ คุณยายชอบไปโรงเรียนนะคะพวกเรา

ร้องเพลงชาติได้ไหมอะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เพลงชาติไทย มีคำว่า ไทย ที่สะกดโดยสละไอไม้มาลัยทอทหารยอยักษ์

ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าคำ
ตัวเลือกที่สอง หกคำ
ตัวเลือกที่สามเจ็ดคำ
และตัวเลือกที่สี่แปดคำครับ
รวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำร
คงไว้ได้ทั้งมวล มวลทะลวนไม้ ลืมหมดแล้วค่ะ เพลงชาติไทย มีคำว่าไทยกี่คำ

คุณยายเลือกตอบตัวเลือกที่สี่คือแปดคำนะครับ
ช่วงหน้าเรามาฟังเฉลยพร้อมกันครับในเกมต่อชีวิต

ถูกถูกถูก

ถูกถูกถูก

ถูก